ส่วนความเคลื่อนไหวการเมืองบ้านเรานะคะ ในวันพรุ่งนี้ทางสถาบันพระปกเกล้า
เขาก็จะมีการหารือกันค่ะหลังจากได้รับมอบหมายมาว่า
ให้เป็นผู้ที่ออกแบบคณะกรรมการสมารฉันหาทางออกให้กับประเทศ
ขณะที่ทางอดีตนายกรัฐมนตรีก็ขอร้องให้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
ซึ่งทำให้เกิดความวุ่นวายอยู่ในเวลานี้นะคะ ในเวทีนักคิดดิจิทัลจากรุ่น
นาล็อกสู่ยุคดิจิทัลเราจะลดช่องว่างการสื่อสารด้วยความจริงใจ
และความงามได้อย่างไร ที่มีนายอานันท์ปันยารชุนอดีต
นายกรัฐมนตรีมาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บางช่วงบางตอนเนี่ย
พูดคุยถึงปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตอนนี้
ซึ่งนายอนันต์มองว่ายังไม่รุนแรงเหมือนในอดีตค่ะ
ถ้าหากหาปัญหาที่ต้นเหตุได้ก็เชื่อว่าจะสามารถแก้ไขได้นะคะ
สิ่งที่เขาอยากจะได้ยินมากกว่าคือว่าให้มีการปรับปรุง
อะไรอะ รัฐธรรมนูญฉบับฉบับปัจจุบัน
ก็ดูมาตราที่มันมันสร้างปัญหา มาตราที่สร้างปัญหาแน่นอน
คือมาตราที่ให้มีการแต่งตั้งสว
แล้วไม่ใช่แต่งตั้งสวสองร้อยห้าสิบแล้วซึ่งก็แปลกแล้วนะ
ยังให้อำนาจก็มีการเลือกนายกด้วย

เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเข้าใจ ว่าอันนี้คือประเด็นใหญ่
ที่ทำให้เกิดมีการเดินขบวน
ด้านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ วันนี้ได้กล่าวภายหลังการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการ

บอกว่าเน้นย้ำไปหลายเรื่องกับตำรวจในการปฏิบัติภารกิจในช่วงสถานการณ์ที่มีการชุมนุม
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกกลุ่มเพราะรัฐบาลไม่ใช่คู่ขัดแย้งของใครค่ะ
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีที่ต้องดูแลประชาชน
ขณะที่ทุกคนก็ต้องร่วมมือกันเพื่อให้ประเทศและประชาชนปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
ให้บ้านเมืองเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้
สิ่งสำคัญต้องระมัดระวังเรื่องการทำผิดกฎหมายเพราะตำรวจก็ไม่ได้ต้องการดำเนินคดีใคร
ถ้าหากสถานการณ์ยังบานปลายออกไปเรื่อยก็จะยิ่งลำบากส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ
ก็อยากขอร้องให้คำนึงถึงประเทศชาติเป็นหลักก่อนค่ะ

ถ้าไม่อ่านไม่ฟังเลย มันก็แล้วแต่คนนะนะ แต่จะเชื่อทุกอย่างตามที่เห็นตามที่อ่าน
ผมว่าต้องแยกแยะนะ ใช้สติปัญญาว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าที่เขียนเขียนขึ้นมา
บางทีก็บางทีก็รู้เท่าไม่ถึงการก็เชื่อไป แล้วมันก็เกิดปัญหาความขัดแย้ง
นะผมไม่ใช่คู่ขัดแย้งของใครเจ้าที่ก็ไม่ใช่คู่ขัดแย้งของใคร
เพราะทุกคนคือประชาชนคนไทยทุกคนที่อยู่อาศัยในแผ่นดินไทย

เพราะฉะนั้นอย่ามากล่าวอ้างกันไว้ว่าไอ้นั่นก็รังแกไอ้นี่รังแก
กฎหมายเขารังแกไม่ได้หรอกครับนะเพราะทุกคนต้องมาระวังตัวเองกันอยู่แล้ว

ส่วนเรื่องความคืบหน้าในการออกแบบคณะกรรมการสมานฉันท์นะคะ
นายสติธร ธนานิธิโชติผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยของสถาบันพระปกเกล้า
บอกว่าวันพรุ่งนี้เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้านัดหารือกันเป็นการภายใน
เพื่อพิจารณาประเด็นที่ประธานรัฐสภามอบให้สถาบันพระปกเกล้า
โดยส่วนตัวเห็นด้วยแต่ว่ารูปแบบไม่ควรซ้ำกรรมการชุดต่างๆที่ผ่านมา
ที่มีหน้าที่ศึกษาเสนอแนวทางออกไปยังรัฐบาลแต่ก็ไม่เคยมีฝ่ายใดนำไปปฏิบัติ
ดังนั้นแนวทางที่ทำได้คือทำหน้าที่คนกลางสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คู่ขัดแย้งหลัก
คือรัฐบาลและกลุ่มผู้ชุมนุมให้พูดคุยตกลงหาทางออกร่วมกัน
สิ่งแรกก็คือกรรมการจะต้องเกิดขึ้นต้องร่วมออกแบบและคิดว่าจะนำปัญหาใดมาพูดคุยก่อน
ถ้าหากผู้ชุมนุมและรัฐบาลยอมรับ จึงจะสามารถเดินต่อไปได้นะคะ
ขณะที่ในชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาค่ะยืนยันบอกว่า
รัฐสภาจะเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการหลังทุกฝ่ายเห็นตรงกันค่ะ แต่การตั้งคณะกรรมการชุดนี้
เป็นคนละเรื่องกับการแก้ปัญหาสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันตามข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ในส่วนนั้นก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะไปดำเนินการหลังรับฟังความเห็นจากรัฐสภาแล้ว
ด้านนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่าจะส่งตัวแทนเข้าร่วมเป็นกรรมการสมานฉันท์ด้วยหรือ
ไม่นั้นต้องขอดูรายละเอียดก่อน เพราะที่ผ่านมาตั้งมาแล้วกี่ชุดก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ค่ะ
ตามคำถามก็คือต้องเข้าไปดูองค์ประกอบอะไรทั้งหลายอย่างเนี่ยเพื่อที่จะได้ตัดสินใจว่ามันแก้ปัญหาให้กับบ้านเมืองได้จริงหรือไม่
หรือไปเพิ่มความขัดแย้งด้วยการประวิงเวลาอย่างที่เคยมีมา
ถ้ามันเป็นแค่การยื้อเวลาหรือว่าเป็นการแค่ยื้ออำนาจเราก็ไม่ต้องการให้ให้คณะกรรมการนี้เป็นเป็นเครื่องมือแล้วเราก็ต้องต้องพิจารณาอย่าง ประณีตแล้วก็ถี่ถ้วน
เช่นเดียวกับนายสมคิดเชื้อคงนะคะหนึ่งในวิปของพรรคเพื่อไทยบอกว่าอยากให้ไปย้อนดูคณะกรรมการสมานฉันท์ในสมัยที่คสช.เคยแต่งตั้งและใช้งบประมาณมากมายมหาศาล
พอได้ข้อสรุปมาแล้วเคยนำไปใช้หรือไม่ ตอนนี้ข้อสรุปดังกล่าวอยู่ที่ไหนค่ะ